ตามติดกันมาหลายวันหลังจาก ที่โลกโซเชียลเปิดประเด็น ค่ะ
ว่าคุณยายฮานาโกช้างพังของไทย
ที่เป็นช้างที่ค่อนข้างมีอายุสูงแล้ว
แล้วก็ไปใช้ชีวิตโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนั้น
แท้จริงแล้วเจ้าของที่ได้มอบช้างฮานาโกะ

ว่าทางญี่ปุ่นก็ดูแลพังฮานาโก
หรือว่าคุณยายฮานาโกะแล้วแต่ใครจะเรียกเป็นอย่างดีครับ
เมื่อวานนี้นายชินเวศสารศาสตร์ทายาทเจ้าของช้างพังฮานาโกะ
ได้ยืนยันพูดคุยผ่านผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา

บอกว่าสวนสัตว์ญี่ปุ่นดูแลคุณยายฮานาโกะอย่างดี
หลังจากกระแสโลกโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์ช้างไทยในญี่ปุ่น
ว่าอยู่อย่างลำบากเหงาหงอยนะฮะ
แล้วก็อาจจะทำให้เขาเครียดได้นะครับ
โดยทายาทเจ้าของช้างฮานาโกะเล่าว่า

ร้อยเอกสมหวังสารศาสตร์คุณพ่อของตนเนี่ยนะครับ
เห็นว่าญี่ปุ่นแพ้สงครามโลกครั้งที่สอง

จึงได้ส่งพังคชาวัยสองปี

แล้วก็ทางญี่ปุ่นก็เปลี่ยนชื่อเป็นฮานาโกะ

โดยใช้ทุนส่วนตัวนำขึ้นเรือจากไทยไปที่เมืองโกเบ
หวังเป็นกำลังใจให้กับเด็กญี่ปุ่น
ที่ผ่านชีวิตในช่วงของสงครามนะครับ
ซึ่งก็ได้รับการยืนยันจากทางสวนสัตว์ว่า

ฟังเสียงคำยืนยันจากทายาทเจ้าของคุณยายฮานาโกะนะครับ
ผมก็ติดต่อไปที่ผู้อำนวยการสวนสัตว์ ที่ฮานาโกะอยู่
เขาก็บอกผมมาว่าไม่จริงเลย
เป็นเรื่องข่าวลือทั้งนั้นฮานาโกะอยู่มีความสุขดี
เพราะที่นั่นเราต้องชมเขานะครับว่าคนญี่ปุ่นนี่เขารักจริงๆ
แล้วเขาก็ดูแลอย่างดี
โดยทายาทเจ้าของช้างฮานาโกะนะครับกล่าวต่อว่าการช่วยเหลือที่ดีที่สุด
คือเวลาคนไทยไปเที่ยวญี่ปุ่นนะอย่ามัวไปช้อปปิ้งอย่างเดียว
แวะไปเยี่ยมฮานาโกะบ้าง เพราะว่าเขาแค่ได้ยินเสียงคนพูดภาษาไทย
ฮานาโกจะมีปฏิกิริยาตอบรับอย่างดีใจ
ด้วยการแกว่งงวงไปมาแล้วก็ทักทายกับคนไทยด้วยนะครับ
ใช่ ชื่อว่าฮานาโกะโซโนฮานาโกะที่แปลว่าช้างค่ะฮานาโกะซึ่งเป็นช้างนี่แหละ
ก็คืออยู่ที่เดือนพฤษภาแต่หลังจากที่มีข่าวนี้ออกไป
ก็มีคนไทยเข้าไปในเพจนี้เยอะ

ใช่หลายคนก็บอกว่าช่วยฮานาโกะด้วยนะอยากให้ฮานาโกะมีความสุข
ก็มีทั้งที่เขียนภาษาไทยเขียนภาษาญี่ปุ่นก็มีที่เป็นคนไทยนะ
แล้วก็เขียนภาษาอังกฤษทุกคนก็จะบอกว่า
ก็มีคนขอบคุณด้วยบอกว่าขอบคุณที่ช่วยดูแลฮานาโกะให้
เราเป็นคนไทยฝากช่วยดูแลฮานาโกะด้วย
ล่าสุดมีคนเขียนคุณบอกว่า ให้ลองเปิดเพลงไทยให้ฮานาโกะฟังไหม

หลายคนก็เข้าไปดูจริงๆในนี้เนี่ยนะคะ ก็จะมีรูปภาพที่ทางญี่ปุ่นเขาถ่าย

ซึ่งก็น่ารักทีเดียวล่ะแล้วก็มีคนไปเยี่ยมเขาค่อนข้างเยอะเลย
ครับแล้วก็อาจจะมีภาพย้อนไปสมัยเมื่อปี สองพัน
สมัยที่ฮานาโกะเพิ่งจะเดินทางไปด้วยวัยสองปีเอง
จะเห็นนะครับว่าเป็นการสร้างรอยยิ้มให้กับเด็กชาวญี่ปุ่นเยอะเลย
เด็กชาวญี่ปุ่นบางคนนะเป็นผู้หญิงนะใส่ชุดกิโมโน
แล้วก็ไปอยู่บนหลังพังฮานาโกะนะฮะ
ตอนนั้นยังเป็นเด็กอยู่ไหนนะยังเป็นเด็ก
ยังเป็นเด็กอยู่เลยเป็นวัยรุ่นฮานาโกะอยู่นะครับ
แล้วก็ปัจจุบันกลายเป็นคุณยายฮานาโก
ถือว่าเป็นช้างที่มีอายุมากที่สุดในญี่ปุ่นด้วย
ด้วยวัยหกสิบเจ็ดปีนะฮะแล้วก็
ฉลองวันเกิดไปเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์

เท่ากับปีนี้หกสิบแปดแล้วนะ
เกิดวันที่สอง กุมภา นะครับก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับอีกหนึ่ง รอบ เกิดต้นปี ใช่